การทำขวัญเดือนและโกนผมไฟแต่โบราณมีทั้งพิธีสงฆ์และพิธีพรามตามแต่ฐานะ
เริ่มด้วยเจริญพระพุทธมนต์และถวายพัฒนาหารเช้าแก่พระสงฆ์
จากนั้นพรามจะหลั่งน้ำสังลงบนศีรษะเด็ก
ตัดผมเด็กพอเป็นพิธีแล้วมอบให้แก่ผู้อื่นโกนต่อไป
พรามเป่าสังไกวบันดาะปี่พาดประโคมให้พร
เส้นผมที่โกนแล้วนำไปลอยน้ำ
เมื่ออาบน้ำเด็กแล้วใช้สายสิญจน์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
เจิมแป้งป้อนน้ำมะพร้าวอ่อน
จัดเตรียมเปลแล้วอุ้มแมวลงวางในเปล
เป็นเคล็ดว่าให้เด็กเลี้ยงง่าย อุ้มออกแล้วเอาเด็กลงนอน เฮกล่อม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน